วีจำพระเป่าปี่ให้กับเด็กหนุ่มที่จังหวัดขอนแก่นได้ไหม
รอบนี้ปิดคดีแล้วปิดคดีเพราะอะไร
ปิดคดีเพราะรอบนี้เนี่ยศึกอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะ
แต่ใครจะคาดคิดว่าพระที่ว่านี้ระดับพระธรรมทูตนะฮะ
แล้วเขาอ้างว่าที่เป็นแบบนี้เนื่องจากอาการป่วยทางจิต
อ้าวโอ้โหแล้วทำมาค่อนข้างนมนานนะครับ
เหตุการณ์นี้พระสุริยาวัดสว่างเวหาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น

พระสุริยาเนี่ยอายุสี่สิบสี่ปีแล้วเป็นพระลูกวัด
แม่ทัพลิงอินร่างทรงเป็นคนเปิดเผยเรื่องนี้
ตอนแรกเนี่ยเขาก็จับได้อะขนังคาเขา
เพราะว่าภาพเนี่ยค่อนข้างชัดเจนมากแต่ไม่ยอมศึก
ไม่ยอมศึกแล้วหนีไปไปจำวัดอยู่วัดอื่นก่อนฮะ
สุดท้ายแล้วทีมข่าวไปย้อนไปอีกทีวัดสว่างเวหาเจอไหม

เจอพระสุริยายังอยู่ในการกินยารักษาอาการจิตเวท
บอกงี้โยมอย่าโกรธอัตมาทำไปเพราะอาการทางจิตแท้เลย
เอาพูดอย่างนี้เหรอพูดอย่างนี้เลยตรงไปตรงมาฟังเสียง
คล้ายว่าเราเบลอเนอะเรา
เราเบลอแล้วมีคนสั่งให้เราทำอย่างนี้เหรอคะ
นั้นมันมันอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน

มันเหมือนเหมือนไม่ใช่ตัวตนของเรา
ต้องยืนยันล่ะก็คือต้องต้องไม่มีอย่างนี้อีก
แล้วทางไอ้ผู้
แพทย์ผู้ดูแลเรื่องสุขภาพจิตแล้วท่าน

นั่นแหละมีหูแว่วหูอะไร
มีการกลัวมีการอะไรไหมอย่างนี้

ป่วยและเป่าปี่ให้กับบรรดาเด็กหนุ่มทั้งหลาย
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เนี่ยผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนา
จังหวัดขอนแก่นท่านผอสำราญ
ไปพร้อมกับเลขานุการเจ้าคณะอำเภอบ้านไผ่

ตอนแรกเนี่ยยื้อยุดไม่ยอม

ยอมลาศิกขาหรือศึกจากความเป็นพระ
และมีพิธีลาศิกขาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

สุริยาบอกโล่งใจที่ไม่ได้ทำอะไรขัดใจชาวบ้านอีกแล้ว

กลับบ้านเพื่อรักษาอาการป่วยจิต
ครั้งนี้ให้ได้ก่อนเดี๋ยวฟังอีกทีจากสุริยา

ก็คือเรารับผิดชอบไปแล้ว
ก็คือได้ทำหน้าที่
แล้วก็เราก็ยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้น
เพื่อความสบายใจของ ชาวพุทธทุกคน
ค่ะ แล้วหลังจากจะสึกไปแล้วเนี่ย จะ
ลับมาบวชอีกไหมคะ ตอนนี้ไม่ยัง

ใครจะคาดคิดว่าพระสุริยาที่มีพฤติกรรมแบบนั้น
เป่าปีให้กับบรรดาเด็กหนุ่มในอดีต

เป็นถึงระดับพระธรรมทูตนะฮะ
เคยได้รับการมอบหมายไปเผยแผ่พุทธศาสนา
ตามจังหวัดต่างและประเทศต่างทั่วโลก
โอ้โห ทั่วโลกเดินสายเป็นพระธรรมทูตทั่วโลกมาแล้ว
ปริญญาตรีด้วยความรู้ความสามารถเนี่ยค่อนข้างสูงจริง
แต่จากนั้นมาใครก็ไม่คาดคิดว่าชีวิตจะมีด้านมืด
ได้ถึงขนาดนี้ทำความเสื่อมเสียต่อพุทธศาสนา
เอาล่ะศึกออกไปอย่างเป็นทางการแล้วครับ